อยากถามว่ากระต่ายแอบหลับที่ไหนคะ

ครับ กระต่ายแอบหลับที่
เดี๋ยวประกาศเกียรติคุณให้คุณสมจิตก่อนนะครับแหมวันนี้ไม่พลาดเลยนะครับ
รับไปอีกหนึ่งดวงดาว
มากันที่น้องเชนของเราบ้างนะครับได้ไปแล้วนะสามนะอ่า ได้ครับ

วงล้อมหาชนมาพร้อมแล้วหมุนเลย
มีนะฮะคุณบาสคุณอ้อยคุณเพชรแล้วก็น้องนา

ไดโนเสาร์มีใครบ้าง
ใครบ้าง ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ในบ้านเราก็มีภาค
อีสานเยอะใช่ไหมคะ โบย
เรียกว่าโบย ขอนแก่นเนี่ยไดโนเสาร์เยอะ
แก่นที่ ภูเวียง หมอเพื่อนหมอเพื่อนบ้านอยู่ ขอนแก่นบ้านอยู่ขอนแก่น เออมันอยู่ตรงไหน นะ

พี่หมอเพื่อนมา
สถิติตอบผิดสูงที่สุดในรายการ
โอเคลงกี่เหรียญดีคุณหมอ

ไปฟังดูว่าจะเกี่ยวกับไดโนเสาร์หรือไม่

ทีแรกนึกว่าตัวใหญ่ที่ไหนได้ตัวเล็ก

ใกล้เคียงกันนะฮะระหว่างสองกับสามนะครับค่ะ
หรือสี่ Thailand No เก่ารักเล็ก
Thailand no เกาลัดต้องจีนกับ ญี่ปุ่น ครับผม นะครับ no เกาลัดเร็กซ์นะ ถ้า น้องอยู่ เยาวราชต้องตอบเบอร์สี่เลยค่ะ

อีทีทีแรกนึกว่าเล็กใหญ่เนี่ยออกไปเลย ไม่เอานะ

ครับผมใช่หรือไม่ครับ
หมอเพื่อนเขาไม่ธรรมดาบอกแล้วนะฮะรับไปหนึ่งดวงดาวสำหรับหมอเพื่อน
ข้อนี้หนูห้ามผิดถ้าหนูผิดหนูตกรอบทันทีนะครับผม
อะวงล้อมหาชนมาครับ
พร้อมแล้วหมุนเลย
มาดูครับว่ามีรายชื่อใครจะมาถามบ้างนะครับ
มีนะฮะคุณปลาคุณตานะครับ
แล้วก็มีน้องไบรท์แล้วก็มีน้องฝนและน้องนุ่นมาเป็นคู่

ขอ เป็นพี่ปลาแล้วกันค่ะ หมด แล้วนุ่น
พี่ปลานะครับอ่าพี่ปลาแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ปานะคะ ขายกระบองเพชรค่ะ ร้านพี่บีแคตตัสค่ะ
หน้าร้านอยู่สนามหลวงสองนะคะ

มีต้นกระบองเพชรอยู่สองต้นที่บ้านครับ
แต่ว่าตัดไปนานแล้ว
ไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนะฮะ

ข้อนี้ห้ามผิดนะครับต้องถูกสถานเดียวนะครับ
คำถามตัดสินว่าน้องเขาจะอยู่หรือจะไปนะครับ

คำถามนะคะ หนามกระบองเพชรคือส่วนใดของพืชคะ
ท้จริงแล้วคือส่วนใดของต้นกระบองเพชรครับ
ก็คือเป็นกิ่ง

และสี่เป็นราก
ที่เขา ดูดซึม น้ำเนี่ยคืออะไร
นอกจากรากแล้วใบใบมันใช้ทำอะไร
รับแสงใช่ไหม อ่า น่าจะใบนะ หมายถึงว่าหนามนี่คือเป็นใบของเขา
นะครับต้นมันก็คือต้นไปนะครับ กิ่งก็เป็นกิ่งยื่น ยื่นออกไปแล้ว ก้านล่ะคะ
หนูสับสนระหว่างใบกับก้าน ใบกับก้านเหรอ ก้านเหรอ อ๋อ
ก้านมันไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นใบมากกว่า ครับชอบอะไรครับ
ระหว่างใบกับก้าน ก็อย่างที่บอกสับสนระหว่างใบกับก้านนะคะ
แต่ว่าถ้าพี่สมจิตมั่นใจใบก็ใบค่ะ ครับ ตอบไปแล้วนะครับว่าคือส่วนของใบนั่นเองนะครับ
ใช่หรือไม่ครับอยู่หรือไป เฉลยนะคะ จริงๆแล้วคือไปนั่นเองค่ะ เย้
ยังอยู่นะยังอยู่นะมาที่น้องใหม่บ้าง
ถ้าน้องน้องไหมถ้าน้องไหมตอบถูกข้อนี้
ตกรอบเลย แล้วหนูก็ไปลุ้นกับเชนต่อนะครับผม
แต่ถ้าตอบผิดก็มีลุ้นกันอยู่ทุกคนนะครับ
มาครับของน้องใหม่ครับวงล้อมหาชน
พร้อมแล้วหมุนเลย
มีนะครับ คุณเวฟ คุณการ คุณจอมแจม แล้วก็คุณตัวโน้ตนะ
ไปดูครับว่าตัวโน้ตเป็นใครอะไรยังไงแนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีค่ะ หนู
ชื่อตัวโน้ตค่ะ หนูเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดค่ะ
แฟนคลับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเอาคนไหนดี เพลงใช่ไหม สายบันเทิงสายบันเทิง พี่เชอรี่มา การทำหน้าให้ดูมั่นใจนี่ยากนะ ข้อนี้ที่มั่นใจมากนะ

ถามเกี่ยวกับพี่เบิร์ดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เรามีสี่เหรียญ

สามคะแนนในข้อนี้เชิญครับ
ของพี่เบิร์ดใครเป็นนางเอก เอ็ม วี คะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะฮะ เอ่อพี่พี่ไก่ขออนุญาตร้องให้ฟังสักท่อน
กลับตัวก็ไม่ได้ จะไปก็ไปไม่ถึง

คือเพลงของพี่เบิร์ดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีนางเอก
แต่เพลงนี้เนี่ยใคร เป็นนางเอกให้พี่เบิร์ด

หรือสี่นะครับคุณชมพู่อารยา
ถ้ายุคมาในยุคนั้นนี่คือ ก็มาแนวเดียวกันหมดเลยนะ ชอบแอ นนะ
ทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์ สองเบอร์สามเลย เออ
แต่ว่า ถ้าให้วิเคราะห์นะคะตอนนั้นคุณใหม่เองเขาก็เป็นนักร้องแล้ว ฮะ
ส่วนคุณจันจิราจูแจ้งนี่ก็กำลังดัง
ดูย้อนหลังใน YouTube เอา แล้วก็คุณแอนทองนี่ก็ โอ้โ ห

หนูว่าไง
เพลงนี้จริงๆเนี่ยมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องรถบัส
คันใหญ่ๆที่เข้าไปในซอยตัน มันกลับไม่ได้ไปเขาไม่ แล้วไงแล้วไง ไม่มีที่กลับรถต้องถอยอย่างเดียวโว้ยจะบ้าแล้วเพลงพี่เบิร์ดมีเนื้อหา

ล่ะอืม ไปต่อ ไป ก็ไปไม่ถึง เอ่อหนู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นึกนึก ภาพมาแล้ว ถ้า

ให้ทุกเรื่องครับ แหมคุณสมจิตให้ความช่วยเหลือดีมากครับ ถ้าถ้ามันใช่

น้องพลอยฝนตกรอบนะฮะ